พี่โป๊ปคะ หายหน้าหายตาไปไหนเลยเป็นแฟนถามถึงตลอด ไป อืม ก็ มันช่วงโค
วิดด้วยครับ แล้วก็พอดีละครปิดหมดแล้วครับ
ก็รอถ่ายพรหมลิขิตภาคสอง

ไป ครับเออ อย่างเรื่อง แบบการอัปเดตรูปเลิฟ เออโซ

เป็นคนไม่ค่อยลงรูปอยู่แล้วครับปกติก็ไม่ค่อยชอบลงรูปอะไรอยู่แล้ว
ถ้าไม่มีอะไรแปลกใหม่จริงก็ไม่ลงก็
ก็เดี๋ยวหนังเรื่องนี้ออกก็คงได้ลงบ้าง
ค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีภาพของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราได้เห็นที่ แฟนๆตา มหาตัวเราไหมคะไลฟ์สไตล์ ช่วงนั้นทำไงฮะ
ไลฟ์สไตล์ตรงนั้นทำไง ผมเหรอ
ผมก็อยู่กับที่บ้านนะแล้วก็ ไปกับแม่ส่วนใหญ่แล้วก็
อาจจะแบบอยู่กับเพื่อนบ้างตีกอล์ฟบ้าง
แล้วก็ออกกำลังกายอะไร
มาณเนี้ยครับ แต่ โป๊ปได้เห็นไหมคะที่แฟนๆไป ตามหาในทวิตเตอร์ว่าเมนตัวเองหาย ไปไหนก็ ไม่รู้เราเรา อืม หายไปไหน
ผมไม่ได้เล่น Twitter ก็เลย ผมก็ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เออ ไม่รู้

ที่แบบเขาก็จะแบบบอกว่าเออคิดถึงให้ลงรูปหน่อยอย่างเงี้ยก็มี
ค่ะ เรามี ตามใจบ้างไหมคะตามใจลงให้เขาสักหน่อยแต่เขามี แบบตาม

ทำไมไม่ได้บ่อย

กับชีวิตจริงไปเลยไม่ได้ แบบ เล่น มือถือ ก็ คืออยู่ บ้านเลยโควิดอะก็คือตามที่รัฐบาลหรือตามที่เขาทำกันนะฮะว่า เออไม่ให้ ไปไหนให้อยู่บ้านถ้าไม่มีธุระอะไรอย่างเงี้ยผม ก็จะอยู่บ้าน จริงๆเลยฮะก็ ประมาณเดือนกว่า ใช้อยู่ ไง อืม เสียงไม่เข้าเหรอ ค้นค้นพบความสามารถพิเศษอะไรใหม่ๆของตัวเองบ้างไหมครับ ยังอยู่ ความสามารถคือเออเราอยู่บ้านได้ด้วยเหรอ
คือแบบทำงานมาตลอดแล้วก็ไม่ทำงานก็ออกไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆแต่ ที่ผ่านมาก็อยู่บ้านจริงๆเลย
ก็เฉยๆครับเพราะว่าถ้าเราโดนจำกัดคนเดียวก็ไม่แน่แต่ว่ามันก็เป็นทุกคนก็เลยรู้สึกว่า ก็เฉยๆอยู่อยู่เป็นแบบปกติไป

ครับปีนี้ก็คงไม่มีฮะแต่
ก็ส่วนตัวผมผมก็ทำของผมอยู่แล้วนะฮะ
แต่แค่ไม่ไม่ไม่จัดกับแฟนคลับ

มันต้องจัดแจงอะไรอีกเยอะก็เลยไม่เอาดีกว่าครับ อืม มัน
ให้มันเหมาะสมดีกว่า มันจะเป็นปีแรกที่แบบไม่ได้ทำกับแฟนคลับ ใช่

ซึ่งซึ่งหน้าใช่เจอซึ่ง ซึ่งหน้า ตัวตัวเออเขาตามหาวันนี้วันๆไหมฮะเดี๋ยวมีบางส่วนหายไปไปเป็นไปด้อมอื่นอะไรอย่างนี้ ไม่หวั่นหรอกครับ
มันเป็นธรรมชาติใช่ไหมไม่มีใครอยู่กับเราตลอดหรอกเดี๋ยวมันก็ มันก็เป็นไปตามนั้นแหละ เออ อื
มีเยอะเดี๋ยวก็หายไปเดี๋ยวก็ มีเยอะอย่างเงี้ยฮะก็ ทุกอย่างก็สับเปลี่ยนกันไปนะ ตามยุคตามสมัยครับ อ่าฮะอืม อืมก็มีแฟนคลับหายหายไปบ้างอันนี้คือพี่โป๊ปชินแล้ว มีมี

ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะเพราะคิดว่ามันก็มันก็มีการเปลี่ยนแปลง
ได้ไม่ว่าจะ เพิ่มหรือลดอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปติดใจเรื่องว่า ตัวเลขอะไรเงี้ยครับ ไม่ได้ ไปยึดติดไม่ไม่ไม่สำคัญเลยเฉยอืม อืมอืมไม่ ได้ไปยึด ติดอย่างนั้นนะพี่เนาะ อืม อืมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ไหมคะ
ไม่กลัวเลยก็คือเรื่องงานก็ส่วนเรื่องงานทุกวันนี้ก็ก็ยังมีงานอยู่ก็

สมใจอยากกลับ มารอบแปดปี ไหมคะ สมใจ ก็ก
ถือว่า รู้สึกมีความสุขดีครับ
ในการได้ได้มาเล่นหนังเรื่องนี้

ไม่มีอะไรที่เหมาะเจาะที่จะได้เล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ

พอมาเจอเต๋อก็กลายเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันอีก
เจอน้องๆที่อยู่ในทีมก็เป็นคนที่เราคุยด้วยแล้วมันถูกคอกันอีก

มันแบบเหมือนแบบพี่น้องกัน มาเล่นกันมาทำงานกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เจอพี่ใหม่ที่กำกับบุพเพกันมาเกือบสองปีอยู่แล้ว
ก็เป็นแบบนักแข่งรถแบบชอบความเร็ว
แล้วก็มีปมกับพ่ออะไรอย่างนี้

มันจะแบบเป็นครอบครัว
แล้วก็ค่อนข้างจะฉีกจากละครที่เคยเล่นด้วยครับ อืม ฮะ

ความจิ้นโป๊ปเต๋อเนี่ยฮะจะกลับมาครับอืม
ผมว่าก็ ในเรื่องจริงๆมันก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก อืม
แต่ตัวจริงก็คือแฟนๆเขาก็อาจจะแบบ
เห็นเราสนิทกันแหย่แกล้งกันอะไรเงี้ย

แล้วความสนิทสนมของเรามันเป็นอะไรขนาดไหน

ชวนกันไปหรือแบบทุกวันนี้ก็ยังทักหากันอยู่

ทั้งละครทั้งเขียนบทอะไรของเขาอะนะฮะ

ก็ แต่ก็ยังคุยกันได้
เต๋อก็ยังทักเฮ้ยทำอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยไม่เจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็

คนละทางเลยเนาะ ก็ เออใช่

เป็นเหมือนกับอายุเท่ากันเลย
แล้วก็ชอบอะไรเหมือนกัน

ก็ คุยแล้วมันแบบ

ไม่ต้องไปปรับความเข้าใจอะไรกันมากมายก็

แต่เขามีแฟนของเขา ก็ก็ผมก็บอกแล้วบอก
เออถ้าไม่มีเมื่อไหร่ก็มาหาเรา
นะ ล้อเล่นล้อเล่นเออ เราไม่คิด

ผมรู้สึกว่าโอเคอยู่ตอนนี้นะฮะ

ก็มีความสุขในแบบคนเดียวดี
มันก็เป็นหลายรูปแบบนะ

ผมรู้สึกว่าก็ดีใจด้วยที่แบบ